รายเดอร์ไปรอรับอาหารอยู่ที่แถวย่านประชาอุทิศ

คนเจ็บเนี่ยจำได้ขนาดถูกแทงนะจำได้ว่า
คนแทงเนี่ยมันเพื่อนของเพื่อนนี่

เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครครับ
สินสมุทรพันธ์สะอาดอายุยี่สิบปี ได้รับบาดเจ็บถูกแทงด้วยมีดครับ
นั่งอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวปลามีแผลที่สีข้างด้านซ้ายนะครับ
เลือดไหลเยอะเลยกู้ภัยปฐมพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง
ไปเจอหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบของคนเจ็บนะครับ
สภาพแตกอยู่ที่พื้นแล้วก็เจอสร้อยข้อมือหนึ่งเส้น

ผู้ก่อเหตุเข้ามาถามหาเพื่อนของเขา

จากนั้นก็ถูกต่อยแล้วถูกแทงฮะ
อาหารอยู่พี่ ค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บมันก็ถามว่าเพื่อนมึงอยู่ไหนอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าไม่รู้เสร็จมันก็ตำหน้าผมมันก็ต่อยหน้าผมเลย เป็นรู้จักกันไหมคนที่ทำ เพื่อนของ มันเป็นเพื่อนของเพื่อนผมอะ

สมัยเรียนคือเขามาถามหาเพื่อนเรา

แล้วก็เอามีดแทงเลยเหรอ ใช่ครับ
แล้วก็พอแทงเสร็จก็ไปเลยเหรอใช่ครับ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมดูเป็นลำดับภาพ

แล้วก็ไปคุยกับคนเจ็บเหมือนจะทะเลาะกันแหละ
แล้วก็มีการนัวชกกัน

ผู้ก่อเหตุก็ขี่รถย้อนสอนหนีไปทางแยกนาหลวงนะครับ
ตอนที่ต่อยกันเนี่ยคือเขาจะเข้าไปห้ามอยู่แล้ว
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย
แต่พี่ชายบอกอย่าเข้าไปเขามีมีด

ร้านค้าในตลาดจับภาพได้ตัวเดียว
แล้วค่อนข้างไกลนู่นน่ะนู่นน่ะนะค่อนข้างไกล

หลังก่อเหตุคนร้ายก็ขี่รถจักรยายนต์ สีขาว

นายชุติเดชอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง

แล้วมีแผลถูกแทงลึกประมาณหนึ่งถึงสองนิ้วได้
กว้างหนึ่งนิ้วเลือดออกเยอะมากเลย
ระหว่างนั้นก็สอบถามคนเจ็บนะ
ว่าคนก่อเหตุเป็นใครครับ

เพื่อที่ไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้า

ก็มาก็ขี่รถตามมา

ถามว่ารู้จักเพื่อนเขาไหม เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาเขาไม่เจอเพื่อน
น่าจะเป็นแบบว่าคู่อริ
หลังจากนี้ตำรวจสนราชบุรณะนะครับ
จะไปสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาล
แล้วก็จะติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ
โอ้โหนี่ถ้ากู้ภัยมาช้าไม่รู้ยังไงเนี่ย